สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสิบห้า นาทีมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันนะครับในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตรวจสอบเป็นพิเศษเลยทีเดียวเพราะว่าตอนนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาประกาศแล้ว

แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือช่วงแรกของการแผ่ลงมา อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบลักษณะอากาศเป็นพิเศษครับเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยนะครับคุณผู้ชม บริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมานั้นจะไปเจอกับบริเวณอากาศร้อนหรือว่าหย่อมความร้อนที่ปกคลุมเมืองไทยอยู่แต่เดิมจึงทำให้เกิดความแปรปรวนของลักษณะอากาศเกิดขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือพายุฤดูร้อนนะครับมาพร้อมกับลมกระโชกแรง
หากมีความแปรปรวนของสภาพอากาศมากๆเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดลูกเห็บตกได้โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวจุดที่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆซากๆต้องระวังหลังจากนี้เป็นต้นไปครับมาดูปัจจัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้โดยเฉพาะเรื่องของกระแสลมที่ถ้าหากเกิดขึ้นทีไรก็สร้างความ

จะเริ่มแรงขึ้นนะครับบริเวณดังกล่าวต้องระวังเรื่องของลมกระโชกแรงวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันครับน่าจับตามองเลยทีเดียวอีสานตอนล่างแถวๆบริเวณจังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานีสุรินทร์บุรีรัมย์ในบริเวณดังกล่าวนะครับต้องระวังซะหน่อยเพราะว่ากระแสลมคาดการณ์ว่าอาจจะไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่คงต้องจับตามอง
โดยเฉพาะเรื่องของกระแสลม ทีนี้มาดูเรื่องของฝนกันบ้างนะครับ สีเหลืองสีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นปรากฏอยู่ในแผนที่นี่คือกลุ่มฝนที่คาดการณ์ว่าจะมีการก่อตัวกันในระยะนี้ กลุ่มฝนส่วนใหญ่จะสังเกตว่าเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวนะครับก่อตัวอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามนี่คือเป็นแนวรอยต่อระหว่างมวลอากาศเย็นมวลอากาศร้อนที่มาปะทะกันและทำให้เกิดความแปรปรวนลักษณะอากาศเกิดขึ้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากลุ่มฝนในประเทศไทยนั้นมีโอกาสเกิดจุด
อบแล้วก็จากภาพที่เห็นอยู่ณขณะนี้นี่คือการคำนวณเบื้องต้นนะครับจะสังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ตามขอบขอบของประเทศนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานตามขอบขอบฝั่งตะวันออกนะครับภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้โอกาสเกิดฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องของอุณหภูมิครับจากการเกิดฝนที่
พรุ่งนี้นั้นก็คาดการณ์ว่าอุณหภูมิในหลายพื้นที่จะลดลงรวมไปถึงกระแสลมที่หอบเอาความเย็นจากบริเวณทางตอนบนมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานของไทยในช่วงเช้าพรุ่งนี้ครับเราจะได้สัมผัสอากาศเย็นๆอีกครั้งหนึ่งอยากให้คุณผู้ชมสังเกตอุณหภูมิวันนี้ดีๆนะครับส่วนใหญ่นั้นจะเป็นสีเหลืองเกือบทุกพื้นที่ในบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางสูงสุดในเช้าวันนี้จากการคำนวณอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดองศาเซลเซียสในบริเวณพื้นที่จังหวัด
ราชธานีนะครับคำนวณต่อไปช่วงบ่ายวันนี้พื้นที่ภาคกลางยังคงเป็นจุดที่ร้อนที่สุดนะครับมีโอกาสไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนอากาศเริ่มเย็นลงจากเมื่อวานพื้นที่สีม่วงเริ่มหายไป
คำนวณต่อไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ครับ
สังเกตว่าพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ปกคลุมด้วยสีเขียวนะครับ
ก็คืออากาศเย็นสบายอุณหภูมิ
ไม่เกิน ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียส
ต่ำสุดในวันพรุ่งนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
แถวบริเวณจังหวัดเลยจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ

ภาคเหนือภาคอีสานยังคงเย็นนะครับ

บางพื้นที่ยังคงร้อนอยู่นะครับ สี่สิบ องศาเซลเซียต
มาปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ

พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

โดยโอกาสเกิดฝนจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
และมีโอกาสตกต่อเนื่องไปจนถึงวันอาทิตย์
โอกาสเกิดฝนมากที่สุดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

มีโอกาสเกิดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์

วันนี้มีโอกาสไต่ระดับไปแตะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียต

โดยคาดการณ์ว่าอุณหภูมิสูงสุดในกรุงเทพมหานคร
จะลดลงต่ำสุดในช่วงวันอังคาร
ก็คือ สามสิบห้า องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั้งหมดนะครับ
อย่างที่บอกไปว่านี่คือการคาดการณ์อย่างต่อเนื่องที่เราคาดการณ์ต่อเนื่องไป สองถึงสาม วัน
ดังนั้นในระยะนี้เพื่อความแม่นยำของข้อมูลอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
และนอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามข่าวสารรวมไปถึงการคาดการณ์อุณหภูมิทั้งหมดได้

ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
คุณใครที่เสียงหมดครับว๊าวหนะ